คุณชนะนะคะแต่จะพาไปดูบรรยากาศสุดอลังการของสีสันขบวนแห่เอ็งกอ
ในงานประเพณีสมโพธิเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทับทิมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ้า
นี่คือขบวนแห่เองกอนะคะเป็นศิลปะการแสดงของจีนที่มีการแต่งน่งแต่งหน้า
มีการแต่งกายเป็นเหล่านักรบนำหน้าขบวนแห่ของเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทัพทิม
ซึ่งเป็นการแสดงที่ชาวอำเภอวังทองเนี่ยเฝ้ารอชมกัน

เพราะว่าเป็นการแสดงเองกอวังทองที่มีหนึ่งเดียวของจังหวัดพิศนุโลก
โดยมีการเคลื่อนขบวนมาจากศาลเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทัพทิมนั่นเองนะคะ
แล้วไฮไลท์ของงานก็คือการแสดงเองกอร์ที่มีเยาวชน
พากันวาดลวดลายลีลาการเต้นเคาะไม้
ให้เข้ากับจังหวะเสียงกลองเสียงนกหวีดได้แบบสนุกสนานและสวยงามมาก
อยู่ที่บริเวณวงเวียนหอนาฬิกากลางตลาดวังทอง

ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะสำหรับการแสดงนี้นะ
ก่อนจะมีการแห่ขบวนไปรอบตลาดวังทองแล้วก็แวะเข้าตามบ้านพักอาคารร้านค้าของชาวบ้าน
ที่เขามีการตั้งโต๊ะบูชาต้อนรับขบวนกันอยู่นั่นเอง

และสำหรับงานประเพณีสมโพธิเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทัพทิมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว
แต่จะจัดยาวไปจนถึงวันที่สามธันวาคมนี้เลยจ้า
ใครที่สนใจนะคะแวะเวียนไปเที่ยวกันได้จังหวัดพิศนุโล

จะบอกว่าไปวังทองคุณต้องไปกินผัดไทย

จริงอันนี้เรื่องจริงไม่ได้โม้ มีสาระ ค่ะ